น้ำนี้โกโก้ ลองดูสิพูดเกินจริงหรือเปล่าล่ะ น้ำนี้โกโก้ ทำไมอะ เหรอ โกโก้
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมสี น้ำพี่เบิร์ตวักน้ำล้างหน้าหน่อย ดอมเอาน้ำกรอกแปรงฟันหน่อย คันตัวยิบขึ้นมาเลยนะ โอ้โห
เอาแค่ล้างมือยังไม่ค่อยกล้าเลย ครับ สภาพแบบนี้ค่ะคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องเจอ
ต้องอยู่ที่ เขาเรียกอะไรธุระกันดาลแลนแค้นเข้าไปในป่าในเขา
พนัสนิคมชลบุรีนี่เรียกว่าในป่าในเขานั้นแค้น อะไรนะ ชลบุรีเนี่ยนะ พนัสนิคม Yes นี่ค่ะ แบบนี้เลย
ก็เลยถ่ายคลิปมาแล้วก็อยากให้เป็นข่าวแหละเพราะว่าอยากให้หน่วยงานมาแก้ไข
ชาวบ้านเขาก็พูดบอกว่าเออเมื่อกี้ในคลิปมันเป็นโกโก้ไงก็พูดติดตลกแหละแต่เป็นตลกร้าย
อยากให้หน่วยงานส่วนท้องถิ่นเข้ามาแก้ไขปัญหาหน่อยนี่เดือดร้อนมากนะ
อยู่ที่อำเภอพนัฐนิคมที่จังหวัดชนบุรีนักข่าวก็เลยลงไปที่นี่ซะหน่อยค่ะ
พอไปถึงแล้วปั๊บเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้โหน้ำปลาปลาเนี่ย
มันเป็นน้ำปลาปลาหมู่บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลเจอทั้งแบบน้ำไม่ไหลบ้าง
ไหลออกมาก็เป็นสีแบบนี้กลิ่นก็มีด้วยคือจะเอาไปซักผ้า
ไปล้างจานยังไงต่อดีอะ อยากให้ประสานการประปาหน่อยนะคะ
ให้เข้ามาดำเนินการชาวบ้านอะเขาบอกว่าเอาจริงอยากใช้ประโยชน์จากน้ำมากกว่านี้
อาทิตย์นึงจะเป็นไม่ไหลสักสามวัน
เวลาซักผ้าดูเลิกดูยามไม่ถูกอะค่ะ
สิ่งที่พี่อยากได้ที่สุดคืออยากให้เขาแก้ไขเรื่องอะไร

นี่ค่ะทีนี้เราก็เลยต้อง
อ้าวเรื่องนี้ต้องถึงนายกแล้วแหละ

แล้วก็ตรวจปั๊มสูบน้ำขึ้นไปยังแท้งเก็บน้ำ
บอกว่าอะไรรู้ไหมไอ้ปัญหาน้ำขุ่นเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ
จากการซ่อมท่อซ่อมท่อน้ำ
แล้วมันเป็นมาก่อนที่ผมจะมาเป็นนายกอบตอีก

แล้วยังไงถ้าสมมุติเกิดว่านายกอบตท่านนี้มาทำหน้าที่แล้ว
หลังจากนี้มันจะทำให้น้ำมันใสได้ไหมอะคะ
อยู่ในช่วงระหว่างการแก้ไขปรับปรุงนะ
ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้ก็เยอะนะ หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือนคุณผู้ชม
ใช้น้ำปลาปลาอบตคู่กับปลาปลาภูมิภาคหกร้อยหลังคาเรือน
ยังเหลืออีกหกร้อยหลังที่ยังไม่ได้ใช้
ก็อยากให้เร่งแก้ไขปัญหาน้ำให้เร็วที่สุด
แล้วก็จะประสานปลาปลาให้สำรวจบ้านที่ต้องการใช้น้ำปลาปลา
ควบคู่ไปด้วยเหมือนกัน ฝากนายกอบตด้วยนะคะ ครับ อืม